ทางกรกตได้มีการตั้งโต๊ะแถลงนะครับ
โดยเป็นการแถลงหัวข้อสำคัญสองเรื่อง
ก็คือหนึ่งเรื่องของคะแนนรวมของผู้ที่ได้รับเลือกตั้ง
ซึ่งคะแนนรวมออกมาแล้วเป็นตัวเลขต่างของแต่ละพักด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการสรุปผู้มาใช้สิทธิ์
บัตรดีและบัตรเสีย ซึ่งตอนนี้กกตแจงออกมาเป็นตัวเลขต่างๆ ดังนี้นะครับ
เรื่องของคะแนนรวมของผู้ได้รับการเลือกตั้งก่อน
ก็มีการคิดคะแนนรวมของผู้ได้รับการเลือกตั้ง
โดยบอกเป็นรายพักนะครับอย่างพักพลังประชารัฐ
ก็จำนวนของคะแนนที่ได้รับนั่นก็คือ แปดล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันหกสิบ คะแนน
อย่างพักเพื่อไทยเองนะครับก็ เจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
ขณะที่พักอนาคตใหม่นี้อยู่ที่ หกล้านสองแสน
ส่วนเรื่องของผู้มาใช้สิทธิ์แล้วก็จำนวนบัตรดีบัตรเสียเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมเราไปติดตามการแถลงจากทางกรกตเลยนะครับ
กรณีก่อนแล้วก็จะมีการตั้ง

ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้มีการตั้งธงว่าจะต้อง

เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตกราบเรียนนะครับในกระบวนการสืบสวนหรือไต่สวนนั้นนะครับ
เมื่อมีการกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นความ ครับหรือเป็นคำร้องอย่างที่ท่านรองกิจ
ครับก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนหรือไต่สวนนะครับ
หากมีมูลแจ้งข้อกล่าวหาให้ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาทราบนะครับ
หลังจากนั้นก็จะสรุปสำนวนแล้วส่งเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาครับ
นี่คือกระบวนการในการทำงานนะครับครับ
ใกล้ใกล้วันเลือกตั้งนะครับณวันเลือกตั้งนะครับ
มีเรื่องทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกเรื่องนะครับ
แต่นะครับผ่านเวลาเลือกตั้งมาไม่กี่วันณเมื่อเช้าอย่างที่ท่านรองกิจนำเรียนครู่นะครับ
ขึ้นมาอีก นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการก็ต้องดำเนินการ เสร็จก็ต้องเสนอ ครับ
ครับแต่ยันตัวนี้เรายังไม่มีตัวเลข ใดๆรับ ว่าข่าวที่ ใน
ไม่ใช่เป็นข่าวที่เป็นความจริงเป็นข่าวเท็จนะครับซึ่ง
จะดำเนินการกับผู้ อันเป็นเท็จนี้ด้วยครับ
มีทั้งจังหวัดดำเนินการและ
การสอบฝั่งผู้ร้องหรือฝั่งกล่าวหาก่อนนะครับ ก็จะเริ่มการสืบสวนไต่สวน

ซึ่งร้อยตำรวจเอกมนูลวิเชียนนิตนะครับซึ่งเป็นผู้มนวยการสำนักสนับสนุนงานสืบสวน
ของกรกตเป็นคนกลางที่นั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่นี่นะครับ
ก็แถลงเรื่องแรกก่อนนะครับคะแนนรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ได้รับการเลือกตั้ง
ถือว่าเป็นการเปิดเผยคะแนนก่อนที่กรกตช่วงก่อนหน้านี้
ได้มีการนัดบอกว่าจะเปิดเผยคะแนนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้

แต่ปรากฏว่ามีการเปิดเผยคะแนนออกมาก่อนแล้ว
แล้วก็มีการยกตัวอย่างของบางพักออกมานะครับ
รวมถึงมีการแจกเอกสารให้สื่อมวลชนนั้นนำสามารถเอาไปเผยแพร่ได้นะครับ
โดยสรุปคะแนนกันอีกครั้งนะครับสำหรับคะแนนรวมของแต่ละพัก
อย่างพักพลังประชารัฐก็ได้ แปดล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันหกสิบ คะแนนนะครับ
พักเพื่อไทยนะครับได้ เจ็ด เก้า สอง ห้าหกสิบเอ็ด คะแนน
ลำดับ สาม คือพรรคอนาคตใหม่นะครับก็ได้ หก ล้าน สองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนน
อันดับสี่คือพักประชาธิปัตย์นะครับ สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง คะแนน

ได้ สาม ล้าน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ
แล้วก็ตามลงมาด้วยเสรีรวมไทย
ได้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน
ชาติไทยพัฒนานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบ คะแนน

สี่แสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบ คะแนน
แล้วก็พักประชาชาตินะครับก็ได้ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก คะแนน
ส่วนลำดับที่สิบก็คือพักเพื่อชาติ

ที่เหลือก็ไล่เลี่ยงลงมาคือพักรวมพลังประชาชาติไทย

แล้วก็รักผืนป่าประเทศไทย
นี่คือประเด็นแรกที่กรกตมีการแถลง
เราตัดกลับเข้าไปใหม่นะครับที่กรกตขณะนี้
กำลังมีการพูดถึงเรื่องของการหยุดแชร์ข่าว
ขอให้ประชาชนนั้นหยุดแชร์ด้วยนะครับ
คะแนนที่รายงานขึ้นมาจากที่แบ่งเขตนะครับ

นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแบบแบ่งเขต
กระบวนการในคำร้องเนี่ยมันมีคำร้องหลายประเภทนะครับ ซึ่งการร้องเรื่องคะแนนเนี่ยก็มีอยู่นะครับ ก็มีอยู่แต่ที่ผมนำคะแนนมาแถลงนี่คือคะแนนที่มีการนับนะครับจากหน่วยเลือกตั้ง จริงๆที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับมีการนับคะแนน มีการนับจำนวนบัตรที่ใช้บัตรที่ยังคงเหลือ แล้วก็ปิดประกาศไว้ที่หน่วยเลือกตั้ง หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยได้ปิดประกาศไว้อยู่แล้วนะครับพอหน่วยได้ปิดประกาศในเรื่องของจำนวนคะแนนเรื่องบัตรที่ใช้บัตรที่เหลือ
ไปที่เขตเขตก็จะมีการทำประกาศนะครับเรื่องของจำนวนคะแนนในแบบ หกทับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะส่งทั้งหมดมาให้เราวันนี้วันนี้เราก็จะรวมคะแนนอย่างที่ได้แถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับ คะแนนเป็นรายหน่วยเลือกตั้งเนื่องจากมันมี เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วยมันมากนะครับมันมากจริงๆเนี่ยท่านสามารถที่จะไปขอด
คะแนนได้จากสำนักงานกกตจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาจะมีคะแนนเป็นรายหน่วยอยู่แล้ว นะครับเขาจะมีคะแนนเป็นรายหน่วยอยู่แล้วครับ คะแนนพวกนี้สามารถขอดูได้นะครับ คะแนนในส่วนของแบบแบ่งเขต แม้กระทั่งไปถึงรายหน่วยเนี่ยเป็นคะแนนที่เปิดเผยได้ครับ ขอดูได้นะครับ ถ้าใครอยู่ในเขตไหน หรือว่ามีความสนใจในเขตไหน หรือผู้สมัครนะครับ หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอยากดูคะแนนในเขตไหนหน่วยไหนเนี่ยไปขอดูได้นะครับ ที่สำนัก
งานกกตจังหวัดครับ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คะแนนวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วอันนี้คือคะแนนที่เรารับรายงานอย่างเป็นทางการมาจากจังหวัดนะครับ
ขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือเราประกาศผลไปก่อน
แล้วก็การสืบสวนไต่สวนจะเกิดขึ้นทีหลังก็ได้จะมีการสอยทีหลังก็ได้
นะครับต้องเอาผลคะแนนเนี่ยมารวมกันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อคำนวณหาเอ่อ

ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ถูกคำนวณแบบบัญชีรายชื่อใหม่ครับใช่ครับ
ภายในหนึ่งปีนะครับ ครับมีคำถามอื่นไหมครับ
ตอนนี้เอาเรื่องเอาเรื่องประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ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

ตเองนะครับก็จะมีการประกาศทางเว็บไซต์กันอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงใบที่แจกต่อสื่อมวลชนก็จะมีคะแนนรวมของทุกพักการเมืองนะครับ
สำหรับเรื่องของการสรุปผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด คน
กกตบอกว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับก็คือ
เพิ่มขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ทางเลขาธิการกรกตได้มีการแถลงไว้นะครับ
หรือเท่ากับจำนวนประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือ สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ไม่มาใช้สิทธิ์ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จำนวนบัตรเลือกตั้งบัตรดีและบัตรเสียถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ประชาชนก็จับตามองนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้มีบัตรดีทั้งสิ้น เก้าสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าล้านห้าแสนสามพัน เอ่อ สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ใบ
ส่วนบัตรเสียมีอยู่ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คิดเป็นทั้งสิ้นนะครับก็ สอง หนึ่ง สาม สาม สาม ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ
นี่คือข้อที่สองที่กรกต.

ส่วนข้อที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของการให้หยุดแชร์ข่าว
เพราะว่าตอนนี้มีข่าวออกมาต่างมากมายนะครับ
กรกตได้มีการแจกใบแดงแจกใบแดงหรือที่เรียกว่า
เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคการเมืองต่างๆเป็นใบแดงต่างๆออกมาเป็นตัวเลขเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ทางกรกตเองนะครับได้มีการชี้แจงออกมาว่าตอนนี้เองนะครับ
การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้มีผู้ร้องคัดค้านการเลือกตั้ง
และมีกรณีที่กรกตพบเหตุที่อาจมีการกระทำฝ่าฝืน
กฎหมายเลือกตั้งจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกเรื่อง
อยู่ระหว่างการสืบสวนไต่สวนเพื่อเป็นการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาต่อไป
และตอนนี้เหลือเรื่องที่มีการพิจารณาอยู่อีก๑๔๐กว่าเรื่องนะครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเรียนนะครับว่า
อำนาจในการพิจารณาเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง
เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นอำนาจของสารดีกา

ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรมาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ
ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ขอความร่วมมือจากประชาชนในการงดส่งต่อข่าวดังกล่าว
เพราะจะเป็นความผิดและอาจจะได้รับโทษทางกฎหมาย

นั่นก็คือเรื่องของการประกาศผล
ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของผลจากการนับคะแนนสสเขตเนี่ยนะครับ
ที่ตอนแรกนัดหมายไว้วันที่ เก้า พฤษภาคม
แต่วันนี้ถือว่ากรกตประกาศคะแนนออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เท่ากับมีการประกาศก่อนวันนัดหมายนะครับ
ที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้
ทางด้านของร้อยตำรวจเอกมนูลวิเชียนนิต
ก็ยืนยันเรื่องของการอ้างอิงกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ด้วย
ทั้งหมดคือการแถลงจากกรกตครับ